ซึ่งมีสาขากระจายอยู่ทั่วทุกอาเซียนในอาเซียนหลายประเทศเลยนะครับ
ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนจากต่างชาติ
เขามองว่าการเติบโตอย่างแข็งแกร่งในประเทศไทย
ส่วนหนึ่งมาจากการที่ผู้บริหารของธนาคารครับ
มีการน้อมนำพระราชดำรัฐของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
มาปรับใช้ในการบริหารงานติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
การฝึกทักษะให้พนักงานรู้จักคิด

อไอเดียแก้ไขปัญหาคือแนวทางที่จักรมณฑ์ ผาสุกวนิช
เป็นหนทางที่นำไปสู่ความสำเร็จของธนาคารแห่งนี้
เพราะที่นี่ต้องการให้พนักงานทุกคนมีความคิดสร้างสรรค์
คู่กับความซื่อสัตว์สุจริต
เพราะพนักงานต้องติดต่อพบปะลูกค้าอยู่เสมอ
เป็นหน้าบ้านหรือหน้าด่านที่จะนำองค์กรประสบความสำเร็จ
สู่การเป็นธนาคารชั้นนำของไทยในอาเซียน
ดำเนินรอยตามพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
พระองค์ทรงมีความคิดสร้างสรรค์และมีพระราชดำริในเรื่องใหม่อยู่เสมอ
จักรมลยอมรับว่าการทำธุรกิจการเงินและการธนาคาร
ผลกำไรก็เป็นเรื่องสำคัญ แต่ก็ต้องยึดเส้นทางสายกลางในการปฏิบัติ
คือไม่โลภมากและตระหนักดีว่าธุรกิจธนาคาร
จะต้องอาศัยความเชื่อถือไว้วางใจเป็นหลัก
เพื่อให้ลูกค้ามอบความไว้วางใจใช้บริการในระยะยาว
การที่คุณจะมีความคิดความอ่านเฉียบแหลมนึกจะทำนู่นทำนี่
แต่คุณขาดสิ่งที่ว่าความซื่อสัตย์สุจริต
หรือความ ยุติธรรมกับลูกค้าของคุณ
นะเพราะฉะนั้น ซึ่งมันก็สอดคล้องเรื่องของเศรษฐกิจเพียงว่าทางสายกลาง
ใช่ไหมฮะคุณอย่าโลภกันไป ทำอะไรก็โอเคแน่นอน
การทำธุรกิจกำไรก็เป็นเรื่องสำคัญถูกไหมฮะแต่ว่าถ้าเรามุ่งแต่เรื่องกำไรนะฮะ แล้วก็สร้างมีความคิดสร้างสรรค์มากมาย

เสร็จแล้วเราก็จะลืมไปว่า
ไม่ใช่ทรยศกับในเรื่องของ อะไรนะลูกค้าเรานะ
ตัวเราเองด้วยนะเราก็จะมีปัญหา
โครงการเสริมสร้างทักษะด้านเทคโนโลยี
และเกษตรอาหารกลางวันตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง
ตั้งใจสารต่อพระราชปนิษฐานของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในการส่งเสริมให้เด็กนักเรียนรู้จักการทำนา
ทำการเกษตรเลี้ยงชีพและนำผลผลิตที่ได้
มาเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารกลางวัน
ตามหลักการเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ นะครับ
ไปส่งเสริมให้โดยเฉพาะเรื่องของแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง
พยายามไปส่งเสริมเขาให้รู้ว่าสิ่งสิ่งที่เขามีอยู่นั้นเนี่ยมัน

คือหมายถึงว่าเขาสามารถปลูกผักทำเกษตรกรรมได้
ทำทำสิ่งต่างๆที่เขาสามารถมาหมุนเวียนใช้
และเป็นประโยชน์กับตัวเขาเองต่อชุมชน

คนไทยจะต้องทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปให้ดีที่สุด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน